วันนี้มาต่อกันที่เรื่องของเก้าเรื่องที่ควรรู้กับเรื่องของราคาที่ดิน
คุณผู้ชมเราประเมินกันหน่อยนะครับเรื่องของการลงทุนแบบนี้จะเป็นอย่างไร
วันนี้พบกันเช่นเคยครับกับคุณภาววิกลิ่นประทุมครับ
ภูมิในการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ
วันนี้มาคุยกันสดเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ

วันนี้เรื่องของที่ดินเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เก้าเรื่องนี้มาสรุปให้ฟังว่าอะไร
มีปัจจัยที่มีผลต่อราคาที่ดิน
นะครับเพราะหลายคนลงทุนในที่ดินแล้วหวังให้มันขึ้นไปเรื่อย
นะครับหรือว่าซื้อคอนโดอะไรอย่างเงี้ย
เรามองว่าจะกำไรหรือเปล่าเนี่ยลองดูปัจจัย

ข้อที่หนึ่งสิ่งสำคัญของราคาที่ดินหรืออสังหาพวกนี้นะครับ
หลายคนนึกว่าขึ้นอยู่กับคนตั้งราคา

หมายความว่าจำนวนที่มันมีนะครับ
เทียบเทียบกับความต้องการในในสิ่งนี้ นะครับถ้าครับ

มีโอกาสที่ราคาเนี่ยมันจะเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ

จำนวนมีจำกัดอย่างเงี้ยราคามันก็จะเพิ่มขึ้น นะครับอืม

คือที่ดินเนี่ยหลายคนคิดว่าราคามันขึ้นไปเท่าไหร่ก็ได้

มันจะขึ้นอยู่กับว่าที่ดินตรงนี้

คนซื้อไปแล้วสามารถทำกำไรตรงนี้ได้ไหมนะครับ

ผมว่าต่างจังหวัดบางบางจุดนะราคาขึ้นโอเวอร์มากเลย ครับ

จริงมันอยู่กลางแบบ ชนบทอะ
คือนึกไม่ออกเลยว่าคุณซื้อที่ดินไปตรงนี้
จะไปทำเป็นห้องแถวผมว่ายังไม่คุ้มเลย ครับ
นั่นแปลว่าถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
นั่นแปลว่าที่ดินตรงนั้นเนี่ยคุณซื้อเกินราคามากๆแล้ว
ต้องระวังต้องระวังนะครับอันนี้ข้อที่สอง
ต้องดูทำเลแวดล้อมด้วยเนอะว่ามันเป็นยังไง
ใช่เพราะว่าถ้าคนซื้อไปแล้ว
มันไม่สามารถที่จะทำกำไรได้
นั่นแปลว่าวันนี้ปั่นกันขึ้นไปแล้ว

ต้องซื้อไปแล้วเช่นซื้อไปแล้วทำห้องแถวแล้วคุ้ม

ข้อที่สาม ราคาที่ดินจะเพิ่มตามความหนาแน่นของประชากร

เอออันนี้หลายคนบอกโหผมซื้อที่ดินมาแล้วเป็นสิบสิบปีเลย

คือประชากรมันขยายไปไม่ถึงเราไง

จริงไอ้ตรงกำไรมากกว่าเนี่ยคืออยู่ใกล้ศูนย์กลางอะไรบางอย่าง

นะครับเหมือนอย่างกรุงเทพเนี่ยมันขยายจากศูนย์กลางกรุงเทพ
ดังนั้นที่ที่ดินที่โตเนี่ยอัตราเร่งสูงสุดคือที่ที่ใกล้ตรงไข่แดงศูนย์กลาง

แต่ถ้าที่อาจจะอย่างอย่างถามว่าถ้าอย่างภูเก็ตอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นศูนย์กลางของจุดต่างๆถูกไหม

เราต้องหาศูนย์กลางให้เจอยิ่งใกล้ศูนย์กลางเนี่ยโอกาสซื้อแล้วกำไรสูงเนี่ยมีมากกว่าตรงอื่น
ไม่ไม่ใช่ซื้อแบบรอให้เมืองพัฒนาไปนะมันไม่ใช่
บางคนซื้อที่ดินในกรุงเทพหรือว่าอูชาญกรุงเทพแบบมีในทุ่งย่าในนา
มันก็ไม่ได้ขึ้นเหมือนในจุดศูนย์กลางใช่ไหม
ใช่เพราะที่ดินมันขึ้นตามคนมันไม่ได้ขึ้นตามที่

อันนี้เป็นปัจจัยที่หลายคนผมว่าสงสัยว่าครับ
ดอกเบี้ยต่ำมีผลอะไรต่อที่ดิน

ทำไมหลายคนผมเกี่ยวยังไง ก็ดอกเบี้ยต่ำเนี่ยอย่างนี้
คนจะซื้อที่ดินส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นที่ดินที่ทำเลดีๆ ราคาสูงๆเนี่ย
ส่วนใหญ่จะเป็นบริษัท พัฒนาที่ดินอืม

ถามว่าเวลาเขาซื้อเนี่ยเขาใช้อะไรเขาเขาใช้เงินกู้ไง อืม

มันก็ต้องไปกู้มาซื้อนะครับดังนั้นเวลาดอกเบี้ยต่ำๆเนี่ยสินทรัพย์จะพุ่งขึ้นทั่วโลกอา
ไม่ใช่เฉพาะที่ดินนะมันสินทรัพย์ทุกอย่าง
อย่างวันนี้ไอ้อย่างบิตคอยน์ขึ้นมาเนี่ยผมว่ามันก็เป็นเป็นเป็นเป็นจุดที่เขาพูดง่ายๆมันอยู่ในภาวะแบบนี้
นะครับแต่แต่บิตคอยน์ไม่ใช่สินทรัพย์นะ นะครับ
เขาพยายามทำให้มันเป็นนะครับ
นะครับข้อที่ห้า นะ ครับข้อที่ห้าที่ดินผืนใหญ่เนี่ยมักจะราคาเพิ่มขึ้นมากกว่าที่ดินผืนเล็กข้อ ที่ห้าแล้วนะฮะ

เพราะว่าอะไรเพราะว่าผืนใหญ่มันสามารถพัฒนาเป็นสิ่งที่มีราคาสูงขึ้นไง
ถ้าที่ดินผืนเล็กคุณอาจจะต้องทำได้แค่ห้องแถว
ซึ่งห้องแถวเนี่ยขายอย่างมากก็ราคาหนึ่ง
แต่ถ้าคุณพัฒนาคอนโดมันต้องมีความใหญ่อยู่พอสมควร
คอนโดเป็นห้างเป็นอะไรก็ตามที
ใช่ ดังนั้นที่ดินต้องดูว่าที่ดินของคุณเนี่ยมันเป็นจุดไหน เออ
นะครับเพราะถ้าราคาที่ดินอาจจะสมมุติที่ดินเล็กเกินไปเนี่ย
ผมว่าเหมาะคุณเอาเงินตรงนั้นเนี่ยแทนที่จะลงทุนในที่ดินแบบนี้
คุณเอาไปซื้อหุ้นดีกว่า

เพราะหุ้นเนี่ยคุณสามารถซื้อทำเลดีที่สุดในราคาถูกก็ได้ไง

ที่ดินซื้อหนึ่งตารางวาไม่ได้ อันนี้คือข้อเสียนะครับ ครับอืม

ความนานในการถือครองที่ดินเนี่ยมันจะทำให้ที่ดินขึ้นในอัตราเร่ง

ว่าที่ดินเนี่ยผมเคยคุยกับคนทำอสังหา
เขาบอกว่าถ้าผมถือที่ดินแล้วไม่ขายนะ
โหป่านนี้ผมรวยมากกว่าตอนนี้อีก
เพราะที่ขายไปเนี่ย มันพูดง่ายยิ่งขายราคายิ่งขึ้นไง
แต่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยก็อย่างนี้ถ้าเกิดไม่มีใครขายเลยเนี่ย

มันอยู่ที่ว่าใครสามารถอึดในการถือได้มาก

รอจังหวะที่มันแบบเป็นจุดที่เราแบบพอใจอะ
ดังนั้นสินทรัพย์สังเกตไหมว่าสินทรัพย์คนที่สามารถถือครองนานที่สุดเนี่ย

แต่แต่การถือครองสินทรัพย์ได้เนี่ยคุณต้องบริหารเงินสดให้ดีไง

เพราะถ้าเกิดคุณบริหารเงินสดไม่ดีเนี่ยสังเกตไหมว่าในวิกฤตต่างๆเนี่ยเวลา
โดยเฉพาะบริษัทอสังหาอย่างเงี้ยถ้าบริหารไม่ดีนะหรือมีที่ดินมากักตุนนะซวยเลย

นะครับพวกนี้อาจจะเจ๊งได้เลยนะ นะครับ อืม

ถ้าอยากซื้อที่ราคาถูกอ่าซื้อเมื่อไหร่

คุณซื้อต่อต่อจากคนที่เขาพัฒนาเนี่ยส่วนใหญ่กำไรมันอยู่ที่คนพัฒนามันไม่อยู่ที่คุณ ใช่
การที่จะซื้อสินทรัพย์ในราคาถูกซื้อได้ที่เดียวในในเวลาวิกฤตเท่านั้น

เหมือนวิกฤตในที่ดินเอาน้ำท่วม

คือพูดง่ายมันมีเกิดเหตุการณ์อะไรต่างที่ทำให้ที่ดินตรงนั้นเนี่ย
ราคามันมันถูกมันจะเกิดเฉพาะช่วงนั้นเท่านั้น
ถ้าเราจะซื้อที่ราคาถูก ไม่มีการซื้อในข่าวดี อืม
เช่นบอกโหตรงนี้ตอนนี้จะทำนี่นะรถไฟฟ้าตัดพงตัดผ่าน

ใช่คือเหมือนเราไปซื้อตอนที่เขาแห่กันไง
กันไปซื้อพวกนั้นส่วนใหญ่จะติดขัดทุนก็เป็นซื้อแบบนั้น
ครับนะครับ คอนโดเหมือนกันไหมแบบนี้

ทำเลยอดฮิตไม่เคยทำกำไรให้ใครนอกจากคนพัฒนา

คือตอนนี้แบบว่าเนี่ยค้างมือเต๋อเต็มไปหมด

ข้อที่ แปด อ่าอันนี้ต้องรู้นิดหนึ่งนะครับเรื่องกฎหมายที่ดิน ข้อที่แปดฮะ
ผมว่าภาษีที่ดินอาจจะเปลี่ยน
ถ้าเปลี่ยนเนี่ยการลงทุนที่ดินต้องเปลี่ยนแบบสิ้นเชิงเลยนะ
นะครับเพราะเราเห็นอย่างในยุโรปเราก็เห็นแล้วนะครับ
เวลามีภาษีที่ดินเกิดขึ้นเนี่ย
คือคุณไม่สามารถซื้อที่ดินแล้วเก็งกำไรแล้วไง
นะครับมันต้องมีการพัฒนาบนที่ดิน
มันก็จะมีธุรกิจต่างเกิดขึ้นมากมายนะ
แต่ถามว่าการเกรงกำไรในที่ดินเนี่ย
มันจะน้อยลงเมื่อมันมีภาษีตรงนี้เกิดขึ้น
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีและไม่ดีนะ
คนพัฒนาถ้าคุณรู้วิธีในในในการพัฒนาสินทรัพย์ตรงตรงเนี้ย
คุณก็เกิดโอกาสมากขึ้น นะครับ ครับ อืม
แต่ที่มันอาจจะขึ้นไม่เร็วเหมือนในอดีตแล้วนะ

การเก็งกำไรมันก็อาจจะน้อยลง นะครับ ครับ
ข้อ ที่เก้า ข้อที่ เก้านะครับ อันนี้รู้ไว้ก็ดีนะครับ อะ ข้อที่ เก้าครับ
ก็คือ คืออสังหาเดี๋ยวนี้นะครับเมื่อ เขาเตรียมการไว้แล้วล่ะ
ว่าอีกหน่อยเนี่ยมันต้องเป็นแบบในต่างประเทศ

ดังนั้นกฎหมายมันจะบีบให้เราต้องพัฒนา
ดังนั้นพวกที่เป็นเศรษฐีในที่ดินอีกหน่อย
ผมว่าจะเปลี่ยนเขาจะเปลี่ยนสินทรัพย์ที่ดินคือสินทรัพย์ถูกไหม

คือได้ประโยชน์ในเรื่องของการพัฒนาได้ประโยชน์ในเรื่องของภาษี
นะครับแล้วขายสินทรัพย์แบบนี้เวลาขายออกมาเนี่ย
คุณสามารถที่จะพูดง่ายๆได้ได้ทั้งประโยชน์ทางภาษีนะแล้วก็ได้ทั้งกำไรด้วยนะ ครับ
มีห้างอยู่แทนที่จะปล่อยเช่ามันเหมือนน้ำซึมบ่อทรายได้ทีละนิด

ได้กำไรทันที แล้วก็ยังเป็นเจ้าของตัวนั้นส่วนหนึ่งด้วย
นะครับโอ้โหหลาย ๆ อย่างเยอะนะครับ ตรงนี้เป็นประโยชน์ได้ นะ ครับ เออฮะ
ให้คุณแพทย์สรุปนิดนึงที่เราพูดกันมาเก้าข้อ

มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนในหุ้นยังไงได้บ้าง

หุ้นขึ้นเนี่ยถามว่าไอ้ไอ้ตัวหุ้นเนี่ยแก่นของที่ดินมันมันถ้าถ้าเป็นที่ดินแก่นอยู่ที่ ทำเลถูกไหม อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นหุ้นเนี่ยแก่นมันอยู่ที่ว่าสิ่งเนี้ยมันสร้างมันสร้างความเกี่ยวข้องกับคนแค่ไหนเหมือนกันไง อ่า อื
สร้างประโยชน์ให้คนแค่ไหนบริษัทนี้ ครับ
อย่างถามว่าวันนี้กลุ่มปตทขึ้นมหาศาลเนี่ยครับ
จริงกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ผมว่ายังไงมันก็อยู่ในประเทศเป็นหลักอะ
คือช่วงนี้ที่ที่มามาสังเกตไหมเป็นหุ้นพวกที่เป็นเป็นแก่นของประเทศหมดเลยอะครับ
ก่อนหน้านี้จะเป็นหุ้นตัวเล็กๆที่เขาปั่นราคาขึ้นมาถูกไหม อืม
แต่ตอนนี้ที่ขึ้นเนี่ยจะเป็นหุ้นเกี่ยวกับพื้นฐานหลักของประเทศเลย

มีวิกฤตซื้อเลยนะครับแต่ถ้าแล้วถือขายเมื่อไหร่ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องขายก็ได้ อ่า

ว่าสิ่งนี้มีความมีประโยชน์มีความจำเป็นไหมอยู่ที่ว่าสิ่งนี้เขาทำประโยชน์ให้กับคนแค่ไหน

และในเรื่องของจริงๆเรื่องของปันผงปันผลเนี่ย ผมว่าหุ้นชนะที่ดินนะ อืม

นะครับเพราะที่ดินไม่มีปันผลไงถูกไหม
ถูกฮะถูกฮะที่จะรอขายทางกำไรอย่างเดียวที่ดิน
แต่หุ้นมันสามารถถือเฉยไม่ต้องขาย

ปรับใช้ดูครับวันนี้นำมาฝากกันแบบนี้ถ้ามองออกวิเคราะห์ออก
คุณผู้ชมก็มีช่องทางในการทำเงินเข้ากระเป๋าของตัวเองอย่างแน่นอนนะครับ
วันนี้ขอบคุณคุณภาววิกลิ่นประทุมครับ
อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงที่มาร่วมพูดคุยกันเช่นเคยนะครับ